ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
สำหรับค่ำคืนนี้เป็นเทปพิเศษของเราจริงๆ
บางคนเนี่ยยังงงกันว่าเหรียญที่เขาตามหากันอยู่แต่ละเหรียญนั้น
รุ่นไหนที่ตอนนี้มีมูลค่าสูงไปถึงไหนแล้ว
แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกว่ามีคุณค่าทางจิตใจ

เดี๋ยวจะมีนักสะสมอีกท่านหนึ่งมาร่วมพูดคุยกับเรา
วันนี้ขอต้อนรับพี่เอกครับสวัสดีฮะ

แต่พี่เอกนี่เป็นนัก สะสม เหรียญเป็นทองคำสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ

ตกต่างจากเหรียญอื่นๆยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ ครับ
ก็เหรียญทองคำเนี่ยอันนี้เราต้องบอกก่อนว่านี่คือทองคำแท้
ครับ คืออย่างการผลิตเหรียญจากกรมธนารักษ์มาเนี่ย
มันก็จะมีผลิตทั้งเนื้อเงินเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองคำ
สิ่งที่เนื้อทองคำเนี่ยพิเศษกว่าเหรียญอื่นก็คือ
จะจำนวนที่ผลิตที่น้อยกว่า
แต่ถามคนทั่วไปเนี่ยพอจะมาเล่นเหรียญทองคำเนี่ย
ก็กลัวกลัวปลอมบ้างกลัวอะไรบ้าง
แต่จริงแล้วเนี่ย วันนี้ผมก็เตรียมให้ให้ทุกท่านได้ดูว่า
จริงแล้วเนี่ยวิธีการเล่นเหรียญทองคำเนี่ย
หลักการเลยเนี่ยคือเรื่องน้ำหนัก
ทองคำเนี่ยจะมีน้ำหนักอย่างน้อยเนี่ย

ใช่ครับแล้วส่วนใหญ่การปลอมเหรียญทองคำเนี่ย
ปลอมค่อนข้างยาก ความคมชัดเพราะว่ากองกระสาบเนี่ยผลิตเหรียญมาปุ๊บจะมีความคมชัดขอ เพราะ
แต่ถ้าเกิดไปปลอมกันสุ่มสี่สุ่มห้ายังไงก็ยังไม่เหมือน แต่ที่ที่เหมือนและน่ากลัวที่สุดก็คืออืม
อ่าเอาเนื้อเงินมาชุบ

ใช่เอาเนื้อเงินเนี่ยมาชุบ

ใช่ แต่มันก็ยังมีวิธีดูอีก
ก็คือการเล่นเหรียญทองคำเราต้องมีเครื่องชั่ง
อย่างเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ย ทองคำเนี่ยอย่าง
เหรียญนี้จะหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัม ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำแท้

รัมคือหนึ่งบาท อืม ใช่ พอเอาเหรียญนี้ชั่งเข้าไปปุ๊บ
ปรากฏว่าแค่ สิบเอ็ด สิบสอง กรัม

คือน้ำหนักของ ทองจะมี น้ำหนักที่ มากกว่าเงิน ใช่น้ำหนักทอง ใช่
คือหนึ่งได้ทั้งการสะสม
ครับ การออม แล้วการลงทุน

แต่ก่อนเนี่ยผมจองไว้เนี่ย

ตอนนั้นเนี่ยผมจองไว้แค่ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท ครับ

สองแสน ฮะ มัน อืม

คุณเจมส์ตอนนี้เหรียญทองคำที่มีมูลค่าสูงที่สุด
คือเหรียญไหนที่คนเขาหากันเยอะที่สุด

ตอนนี้คือถ้าเกิดมาเริ่มเล่นสะสมเหรียญในหลวงเนี่ย
โดยเฉพาะทุกนักสะสมใหม่ๆ
ทุกคนจะรู้จักเลยเหรียญทรงผนวด

เนื้อเงิน เนื้ออัลปาก้า เนื้อทองแดง

ถามว่าเหรียญเนี้ยเดี๋ยวนี้มูลค่าเท่าไหร่

เวลาผ่านมาทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ ห้าสิบเอ็ดปี

ตอนที่เขาเปิดให้จองพอจำได้ไหมฮะตั้งแต่ปีนั้น
หลักหลักร้อยหลักพันอะไม่ไม่แพงประมาณ
แต่มันยังมีทริคตรงนี้อีกนิดนึง
จะมีเป็นบล็อกธรรมดากับบล็อกนิยม

อันนี้ของผมที่ผมมีอยู่ก็ถือเป็นบล็อกธรรมดา
ครับ แสดงว่าบล็อกนิยมราคาสูงกว่า
สูงกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องตอนนี้
คือหมายถึงยังไม่รู้ว่าราคาที่จะจบที่เท่าไหร่ ใช่

มีคนเสนอราคามาประมาณสิบล้านใช่ไหม เคยมี ใช่ ความพิเศษที่มาที่ไปของเหรียญนี้ใครเป็นคนออกแบบ
ใช่วาระโอกาสเดียวกับเหรียญทรงผนวด ใช่ นี่อันนี้เป็นอันนี้หรือเปล่า โอกาสเดียวกันครับสร้างสร้างพร้อมกันครับสร้างในปีเดียวกันก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยแปด ครับ
จริงแล้วเรื่องราวของเหรียญทรงผนวด
อย่างตัวรุ่นมดดำเองมดดำเห็นเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
ก็มีเหรียญทรงผนวดมีเหรียญทรงผนวดหลายต่อหลายรุ่นจริงแต่รุ่นแรก
นี้ เรื่องราวจริงๆเป็นยังไง ใช่ครับ คือเหรียญทรงผนวดเนี่ยนะครับสร้างมาเนี่ยเนื่องจากว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระชนมายุเสมอสมเด็จพระราชบิดาด้วยนะครับก็เลยมีการบูรณะเจดีย์ทอง ที่มาที่ไปเป็นยังไง
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นจุดประสงค์ของในการสร้างเหรียญก็คือว่าท่านทรงสร้างเหรียญ

รุ่นทรงผนวดเนี่ยเพื่อ พระราชทานแก่เหล่า ทหารนะครับตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ อย่างท่านในภาพนี้ก็ได้รับตั้งแต่ประมาณปีอืม
ชายแดนนะครับ เหรียญที่เหล่าทหารตำรวจ
ได้เนี่ยเขาก็จะมาคล้องคอห้อยนะครับ
อาจจะสภาพสึกแต่เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่พระราชทานแล้วก็
อยู่ติดตัวตลอดของทหารตำรวจซึ่ง
ตอนนี้ถ้าเกิดผมแยกมาเนี่ย
มันจะมีทั้งหมดอ่าเก้าแบบ อันนี้ผมเลือก อืม
ผมบอกเลยยังไม่มีใครที่รวบรวมมาได้ขนาดนี้
รุ่นเก่าสุดก็คือรุ่นที่เมื่อกี้เราพูดถึงกัน

ก็อย่างที่บอกว่ามีแล้วก็บูรณะ ปฏิสังขรณ์วัดบวรด้วยใช่ไหมฮะอืมครับครับ

ต่อมารุ่นที่สองเนี่ยก็ถูกจัดสร้างที่ดอยตุง ครับ ฮะ

สองพันห้าร้อยสิบหก ครับเนื่องในโอกาส
ก็บูรณะพระธาตุ ตอนสมัยนู้นนะครับ

ต่อมาจะเป็นรุ่นที่สามเนี่ย เป็นรุ่นกองทัพภาคที่สามเป็นผู้จัดสร้าง เรียกว่า

มัยนู้นเนี่ย มีคอมมิวนิสต์
ตำรวจในทหารเพื่อที่ไป เป็นขวัญและกำลังใจ ขวัญและกำลังใจ
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย รุ่นแรกและรุ่นที่สามเนี่ย
ในหลวงท่านทรงเสด็จพระราชประกอบพิธีเอง
อ๋อก็เลยเป็นเหรียญที่มีราคาสูง เสด็จที่ไปทรงหล่อทองเอง ใช่
รุ่นนี้จะเป็นแบบรายละเอียดมากรุ่นนี้ความพิเศษคืออะไรฮะรุ่นที่
รุ่นนี้รู้สึกท่านไข่มุกชูโตเป็นผู้ ทำแบบ

นิฮาตก็อันนี้เขาเรียกกันทรงผนวดเขา

คือก็เป็นที่ทางวัดได้มีการจัดสร้างพระ มหาธาตุเจดีย์เขา ใช่จัดสร้างใช่

ต่อมาเนี่ยจะเป็นอันนี้ก็จะเข้ามาที่วัดบวร

อีกครั้งหนึ่งวัดบวรอีกครั้งนี้ก็จะเป็นปี

ก็เป็นการบูรณปฏิสังขรณ์อีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้ปีห้าหนึ่งในถัดกันมาอีกหนึ่งปีเนี่ย
ก็ทำมาสองแบบเลย อืม

จริงมีทำเหรียญเดียวเลย
น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบห้ากรัม ถวายในหลวงอือฮึ
ก็คือต้องเป็นถือว่าเป็นจำนวนที่เหรียญเดียวเลยเป็นไกด์ใหญ่

ต่อจากนั้นมาก็จะเป็น ปีห้าหนึ่งเนี่ยให้ทาง โมเน่ประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้ผลิต

ใช่แล้วก็ประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบ
วร ครับ ครับ ก็ อืม อ่าสวย มากเลย

เป็นบลูโก ครับ ฮะแล้วสุดท้ายล่ะ
สุดท้ายนี้ก็เป็นของศิริราช
ทำเพื่อ เหมือนทำบุญเพื่อในหลวงพร้อมกับในหลวง
ครับแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นนี้ขึ้นมาทำรุ่น ล่าสุด ซึ่งมา ไม่

ปีห้าสี่ก็ประมาณสักห้าปีที่ผ่านมา
โอเคนะนั่นคือเรื่องราวของเหรียญทรง ผนวด นะครับ เหรียญทรงผนวด
แต่ทีนี้แน่นอนฮะที่เราอยากจะทราบอีกหนึ่งเหรียญ
ก็คือเป็นเหรียญที่เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ

คือในวงการนักสะสมนะครับเหรียญที่ระลึกเราก็มาวิเคราะห์กันว่า
เหรียญนี้มันไม่มีบันทึกแล้วเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านโดยตรงนะครับ
ปกติเหรียญที่ทำเป็นทางการเนี่ยจะต้องมีประวัติในการสร้างชัดเจนนะครับ
แต่เหรียญที่ไม่มีประวัติชัดเจนแต่ว่าบอกได้ว่าเป็นเหรียญของท่านแน่นอน
เช่นมีตาสัญลักษณ์มีเขียนคำพูดต่างๆเนี่ย
ส่วนใหญ่คือจะเป็นเหรียญพระราชทานส่วนพระองค์นะครับ

จริงเราก็ตั้งชื่อว่าบุปผาสามกษัตริย์ก็คือเป็นรูปดอกไม้นะครับแล้วเป
น่าจะเป็นเหรียญรุ่นเดียวในประเทศไทยด้วยซ้ำที่ทำเป็นสามกษัตริย์แยกชิ้นแบบนี้นะครับ

ถ้า สังเกตนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านครับ
จะทำเหรียญสมเด็จจิรดาทรงสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ

แล้วก็เหรียญที่ทำเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างอายุลึกด้วยนะครับ
สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ หกสิบ ปีแล้วนะครับ
แล้วก็เหรียญนี้มีความพิเศษหลายๆเรื่องนะครับ
ซึ่งเราดูแล้วเนี่ยเพราะว่าปกติเวลาเราสังเกตปีใหม่นะ
ท่านแฝงไว้ในเรื่องของคติข้อคิด
แล้วก็มีความหมายในยะที่เราเองเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากมาย
อย่างเหรียญนี้นะครับมองดูเป็นสามเหลี่ยม
เหลี่ยมเนี่ยสามชิ้นประกบกันนะครับ

ดอกใบไม้สามารถขยับได้พลิ้วไหวได้นะครับ
มีห้ากลีบหมายถึงอาจจะหมายถึงวันที่ห้าธันวาหรือเปล่านะครับ
เหรียญนี้ประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมด เก้า ชิ้น เป็นเรื่องพิเศษไหมครับ
ตัวหนังสือท่านชอบประดิษฐ์คำนะครับคำว่าฉลองเฉลิมเนี่ยนะครับ
ท่านก็ประดิษฐ์ขึ้นมาถ้าถ้าลองนับตัวอักษรเนี่ยมีเก้าตัว นะครับ อืม อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ สิบสอง นะครับ ฝั่งนี้ สิบสอง นะครับ
มันก็เป็นอะไรที่นะครับ
เหมือนพระราชทานให้กับข้าราชบริพารผู้ที่ถวายงาน
ใช่ครับก็จะเป็นเหรียญที่เราไม่มีประวัติชัดเจน
แต่ว่าเนื่องจากการออกแบบความพิเศษอลังการของเหรียญตัวนี้
เราคิดว่าน่าจะเป็น เชื่อว่าท่านจะเป็นผู้ทรงออกแบบไว้เอง โดยเฉพาะเลยนะครับ เชื่อว่าอย่างนั้น อื ม
แล้วก็เป็นเหรียญที่พบน้อยมากนะครับ ครับผม
นอกจากนี้เรารู้สึกว่า อย่างที่คุณเจมส์บอกคุณเจมส์เนี่ยผูกพันกับเข็มมาตั้งแต่เป็นนักเรียนยังมี เข็มด้วย
เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะให้ความสำคัญกับเข็ม พระปรมาภิไธยพอสมควร
ตรงนี้ความพิเศษของเข็มเหล่านี้นี่ก็เป็นเข็มที่เขาหากันเหมือนกันเหรอฮะ หาครับ

เข็มเนี่ยจะมีเหรียญเข็มนี้นะครับเป็นเข็มที่พระราชทานนะครับเป็นทางการด้วยนะครับ
เป็นทางการครั้งแรกเลยนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ
เมื่อท่านฉลองนะครับห้ารอบนะครับหกสิบพรรษานะครับ
ท่านก็ได้พระราชทานเข็มนี้แก่ข้าราชการนะครับ
ผู้ใหญ่ก็จะเป็นเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ
ระดับล่างมาก็จะเป็นเนื้อเงินกระไหลทองนะครับ

เราก็จะเห็นข้าราชการนะครับหลายๆท่านติดเข็ม บริเวณเหนือป้ายชื่อ ติดกัน
บางครั้งเวลาที่ เป็นงานอย่างอื่นเราก็จะติดที่สูตรเป็นงานมงคลนะครับ
เลยติดงานอวมงคลเรายังไม่ติดเหรียญเหล่านี้
เป็นเหรียญที่มงคลแล้วก็เริ่มที่ที่จะมีการพระราชทานเหรียญต่อมานะครับ
แล้วก็มีการครองราชย์นะครับ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี อันนี้ครองราชย์หกสิบ ปี
ก็จะมีการทำเหรียญเป็นทองคำนี่เป็นทองคำแท้นะครับ
แล้วก็ลงยาแล้วก็ฝังเพชรด้วยนะครับ

พระราชทานคนที่อาจจะบางคนเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับสูงมาก
บางคนอาจจะเคยร่วมถวายทุนเกล้าถวายเงินตามจำนวนมากๆก็จะ ได้เหรียญพวกนี้นะครับครับ
อันนี้จะเป็นคลองราชกาญจนาภิเษกห้าสิบ ปีนะครับ

ใครที่ชอบงานศิลปะจะเห็นว่าการออกแบบตอนนั้นก็มีการประกวดอะไรนะ
ออกแบบมาเป็นรูปช้างสองตัวมีความหมายลึกซึ้งแล้วก็ อันนี้เป็นทองคำแล้วก็ฝังเพชรรอบๆนะครับอืมอืม
เหรียญนี้มีความพิเศษมากคนที่ได้รับพระราชทานเนี่ยนะครับ
เป็นบุคคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานนามให้
คนที่ในหลวง พระราชทานตั้งชื่อให้จะได้รับเหรียญเหล่านี้ด้วย พระราชทาน
จะมีเหรียญเนื้อทองคำและก็เนื้อเงินนะครับ
เขาจะมีเหมือนกับระเบียบอยู่ว่าใครได้ใครเป็นข้าราชบริพาร ทำงานอยู่รับใช้พระองค์ท่านดูแลเกินห้าปีก็จะได้เหรียญทองคำนะครับ อือฮึ อือฮึอืม
แล้วก็อาจจะน้อยกว่านั้นนะครับหรือเป็นข้าราชการที่ที่ระดับชั้นล่างลงมาก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสงค์นิกรที่มีโอกาสได้รับพระราชทาน เด็กๆอันนี้เช่นเดียวกันครับแต่ก็จะเป็นเนื้อทองคำ อีกหนึ่งเหรียญ

แต่ว่าเนื่องจากว่าท่านพระราชทาน ตั้งชื่อหลายๆปีต่อกันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
เอาเฉพาะในของรัชกาลที่เก้า นะครับ เออรัชกาลที่เก้าเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบ กระสาบก็คือเหรียญที่มี กะ
ราคาเราสามารถนำไปชำระหนี้ ได้ เหรียญ เงินที่ ที่ใช้ กันอยู่ อ่า อ๋อหมายถึงมีอัตราใช้แลกเปลี่ยนกัน ได้ อาจจะ มีทั้งเนื้อเนื้อเงินเนื้อนิกเกิลเนื้อเงินเนื้อทองคำ อย่างนี้ถ้าเกิดมีราคาหน้าเหรียญอืม
นี่คือเหรียญกระสาบนะครับในเหรียญกระสาบเนี่ย
ก็จะมีเป็นกระสาบหมุนเวียนที่เราเห็นทุกวันทั่วไปกับกระสาบที่ระลึก

ก็จะมีลายแปลกๆไม่เหมือนที่เราใช้ปกติ
พอนอกจากเหรียญกระสาบแล้วก็จะมีเหรียญที่ระลึก
เหรียญที่ระลึกก็คือ ไม่มีราคาหน้าเหรียญ
พูดถึงเหรียญที่ระลึกปุ๊บทางเหรียญทองคำล่ะฮะ
อันไหนที่เป็นที่ระลึกที่ตอนนี้คนเขาหากันเหลือเกิน
ตอนนี้ถ้าเกิดที่นิยมกันตอนนี้ก็คือเหรียญคุ้มเก้า
คือต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่า
สมัยก่อนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย โรงพยาบาล คุ้มเกล้าเนี่ย อืม
จะสร้างอาคาร เสร็จแล้วเหมือนเราทำบุญอะตอนนู้นอะ ใครเอ้ยพอทำไปปุ๊บเนี่ย อืมอืม ครับ
พอถึงวันนี้ปุ๊บ ราคาขึ้นขึ้นมา
เหมือนกับผลจากการที่เราทำบุญไปเนี่ยแล้วเราได้รับเหรียญเนี่ย

สมัยนู้นก็ถ้าเกิดทำบุญไปก็หลักพันไม่กี่พัน

แต่รูปนี้น่าจะเป็นรูปที่คนไทย เห็นกันบ่อยพอสมควร เห็นกัน

เหรียญนี้คือเหรียญทรงยินดี
วันวันนั้นเนี่ยท่านครองราชครบหกสิบปี
ที่ประชาชน สีเหลือง ไปอยู่ปุ๊บแล้วตะโกน แต่งชุดเสื้อสีเหลืองอือฮึ

แล้ว ก็เลยได้จัดทำเป็นเหรียญนี้ขึ้นมา ครับ
ก็เป็นเหรียญที่น่าจดจำมาก
เหรียญหนึ่ง ครับ ครับ นะฮะ แต่นี่เราจะเห็นเป็น เหมือนเป็น ที่ระลึกอันนี้ เป็นอะไรฮะ อ่า

เป็นเหรียญ ทรงเสด็จเยือนอเมริกาและยุโรป
เหรียญเนี้ยไม่ใช่ว่าเห็นทำเป็นแพรแล้วก็ไม่มีความหมาย

สีขาวที่เราเห็นนะครับ
สีขาวเนี่ยก็คือวันพระราชสมภพของในหลวง ครับ
สีฟ้าก็คือพระราชินี
สีเหลืองก็คือจักรีวงศ์
สีน้ำเงินก็คือทวีปยุโรป
สีแดงก็คืออเมริกา
ความหมายก็คือเนี่ยท่านได้เสด็จเยือนอเมริกาและยุโรปรวมแล้วเนี่ย สิบห้าประเทศเลย
แล้วเราท่านไปเนี่ยทุกประเทศมีทั้งประชาชนที่คอยต้อนรับ
แล้วก็ ประมุขของแต่ละประเทศก็ คอยต้อนรับ
ครับอ้าวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อ

อันนี้เป็นเหรียญที่ในหลวงท่านจูงมือสมเด็จย่า
คือมีวันหนึ่งในหลวงท่านบอกกับคนดูแลว่า
ท่านฝันเห็นรูปที่ในหลวงท่านเนี่ยกำลังจูงมือกับสมเด็จย่า
พี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลย มาขอขอแบ่งไป
ท่านจะเอาไปเพื่อเอาไปให้ในหลวงท่านดูว่า

เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านหายประชวนครับ

ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่

โดยพระองค์เองสินค้าที่ที่ทรงคุณค่าคือไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้